นี้มาดูการใช้เทคโนโลยีในการช่วยเหลือคนอื่นดีไหมคะ
ในการโพสต์เรื่องราวในโลกโซเชียลนะคะ

แล้วยิ่งที่หลังเนี่ยนะคือเป็นปันดำ
เหมือนเป็นเนื้อหนาเหมือนเป็นหนังช้างอะค่ะ
เนี่ยที่หลังเป็นแบบนี้ทั้งหลัง

นี่คือหลังโอ้โหปานหนาขนาดนี้เลยคุณเขียนมาสอน

แล้วเวลาอากาศแห้งเนี่ยมันจะคัน

ต้องนั่งเกาให้รูปหลังให้แบบนี้ค่ะ
นี่อยู่ที่ตำบลวังโบดนะคะ
น้องนิ่มเด็กหญิงนิสากรพานุรักษ์อายุสิบสาม

คือเป็นปานดำทั้งตัวที่หลังเนี่ยหนามาก

ที่แขนที่ขาที่หน้าก็กระจายไปทั่วร่างกายค่ะ
อยู่กับคุณยายค่ะคุณยายของ น้องนิ่มชื่อว่า เยอะกว่าเก่าเนี่ย
นางนุจรีนามสงคราม
คุณยายบอกว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็ก

ส่งเงินมาให้บ้างครั้งคราว
ปานดำของน้องนิ่มเนี่ยมันไม่ได้มีแล้วจบนะคะ
มันมีมากขึ้นเรื่อยอะค่ะ
พออายุมากขึ้นก็มีมากขึ้นมีมากขึ้นแบบนี้
พอมันแห้งอากาศแห้งผิวแห้งก็คัน
ต้องใช้พัดลมเป่าตลอด
ปีก่อนหน่วยงานต่างก็เข้ามาดูแลนะคะ
ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลจุลาลงกรนะคะ
คุณหมอก็ตรวจให้ยามาทา
เบื้องต้นก็คือแก้อาการอาการคัน
ก็ต้องไปหาหมอเป็นระยะค่ะ

แล้วไม่ได้เป็นแค่ปานคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยคุณหมอตรวจน้องนิ่มแล้วพบว่า
เป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ

ฟังเสียงคุณยายของน้องนิ่มดูนะคะ
ขึ้น ตัวปานน้องก็มากขึ้นหนาขึ้นค่ะ เวลาอากาศร้อน เวลาอากาศร้อนก็ลำบากมากต้องลูบกันแช่น้ำบ้างอะไรบ้างลำบากค่ะ ชีวิตประจำวันไปโรงเรียนก็ลำบาก เนี่ย

ในการช่วยเหลือน้องนิ่มให้หน้าจอตอนนี้นะคะ

คือคุณยายเขาก็พาไปหาหมอเรื่อยค่ะ

คุณยายเขาก็สงสัยนะเขาก็ถามคุณหมอว่า
มันหายไหมมันจะหายขาดได้ไหมโรคแบบนี้

คุณหมอบอกว่ามันเป็นไปได้ต้องไปต่างประเทศค่ะ

ใช่แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ปานแล้วด้วยไงคะคุณภาคภูมิ
มันเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ

มันเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเนี่ย
เนี่ยนะคะก็อยากจะให้ผู้ใจบุญช่วยเหลือนะคะ

ชีวิตเกิดมาเจอเรื่องราวแบบนี้ต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสจริง